ยังติดตามความคืบหน้ากันอยู่นะคะสำหรับแสงไฟวิบวิบวิบ
ในอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิเนี่ยนะคะ
ผู้เท่าผู้แก่เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะคะ
บอกว่ามันมีเรื่องราวสุดอาถรรพ์เกี่ยวกับเรื่องของดวงไฟประหลาดนี่แหละ
ที่พบอาจจะเป็นวิญญาณพ่อปู่แถมสุดเฮียนด้วย
เคยมาเข้าฝันใบ้หวยชาวบ้านเขาก็ถูกรางวัลไปจากแสงแว๊บนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
เรานำเสนอข่าวนี้ให้คุณผู้ชมนะคะเพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์
พิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความฝั่งความเชื่อก็เป็นฝั่งความเชื่อไปเนี่ยนะคะ
เราก็พยายามหาความจริงให้คุณผู้ชม ไทยรัฐทีวีค่ะ
ยังคงนำเสนอต่อเนื่องนะคะบางก็บอกว่าเป็นกระสือเป็นผีโพง
อีกส่วนก็เชื่อว่าอาจเป็นวิญญาณคนโบราณที่เฝ้าสมบัติ แล้วก็มีเหตุการณ์ลี้ลับกับเด็กชายอายุ
วัยรุ่นนี้นะคะอายุสิบห้าปีที่ลักษณะคล้ายอาการผีเข้า
เขาก็บอกมันเป็นเรื่องราวอาถรรพ์ทีมข่าวเกาะติดเรื่องนี้อยู่ล่าสุด
มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านค่ะไม่ได้มีเฉพาะเรื่องดวงไฟประหลาดเท่านั้นนะคะ
ยังมีพ่อปู่มาเข้าฝันใบ้หวยลูกหลานถูกหวยกันไปด้วย
อูดเกื้อหนุนอายุหกสิบแปดปีเล่าให้ฟังบอกว่า
แต่ก่อนบ้านอ้ายวังจีดเป็นป่า ผู้คนที่เข้ามาหาของป่าจะต้องผ่านกุดตาเพชร
แล้วก็จะต้องเอาของมาเส้นไหว้เพราะเชื่อว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
และทุกคืนวันพระจะเห็นแสงไฟประหลาดลอยขึ้นมาบ่อยค่ะ
และห้าปีที่ผ่านมามีผู้ชายแก่บอกว่ามีชายชื่อขุนไกรมาขอเป็นเพื่อนรัก

ก็เลยบอกว่าถ้าจะมาเป็นเพื่อนรักก็ต้องมาเข้าฝันนะมาบอกหวยหน่อย
มาจริงค่ะมาเข้าฝันบอกเลขถูกไปอีกถูกติดต่อกันแบบนี้
สิบงวดก็เลยตั้งศาลให้แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบนะคะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ เคยเห็นอยู่
ส่วนประเด็นที่เป็นเรื่องฮือฮาเหมือนกันนะคะ

สำนักออกจากพื้นที่ที่มาเกาะติดทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องแสงไฟเนี่ยนะคะ
และนักข่าวมาบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นปอบในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าทำให้หมู่บ้านเสียหายสอบถามชาวบ้านวังไอ้จิต
หลายคนบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่อยากให้มีการนำเสนอเรื่องผีปอบอีก
เพราะมันไม่ได้มีจริงการมีสื่อบางช่องไปนำเสนอ
ทำให้คนในหมู่บ้านแตกแยกทะเลาะกันเพราะมีการกล่าวหาว่าคนนั้นคนนี้เป็นปอบ
เกิดการเกลียดชังในหมู่บ้านมันเสียหายค่ะจนจะมีการฟ้องร้องกันอยู่แล้ว
ก็เลยอยากให้หยุดนำเสนอเรื่องราวแบบนี้เพราะชาวบ้านอืม
ไม่อยากแตกแยกกันอยากอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็ตาม
เขาเป็นหมู่บ้านเล็กเขาก็อยากอยู่กันแบบสงบสุขนะคะ